พร้อมๆกับการประกาศแต่งงานของอดีตดารานางแบบสาว ครับ
ซาร่าคาซิงกินี่นะคะ ก็คือจะประกาศแต่งงานกับ ดาริลยังฮุยไค
ซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้อะ
แต่หนีแต่เขาหนีไปแล้วตำรวจก็ยังตามจับไม่ได้
แล้วพอปรากฏว่ามาออกรายการว่าเอาจะแต่งงานกันคนก็เลยแบบเอานี่ไง
คนนี้อยู่กลุ่มสามใช่ไหม ที่เป็นล็อตล็อตล็อตมาเนี่ย ใช่ค่ะ ตำรวจก็มาเลยสิคะ
เพราะว่ามีการบอกพิกัดตัวเองชัดเจนขนาดนี้แล้วตำรวจมารวบคาที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ
ที่สนามบินนะคะ โดยเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะ
ร่วมกันจับตัวนายดาริลยังหุยไคสัญชาติสิงคโปร์ค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาข้อหาหลักก็คือช่อกงประชาชน
ที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตปลายทางคือสิงคโปร์ค่ะ
มีหมายจับเข้ามาในพื้นที่ก็ส่วนที่กำลังควบคุมตัวได้ที่โถงตรวจผู้โดยสารขาออกนะคะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายแดริลไปสอบปากคำที่ห้องสอบสวนของตมท่าอากาศยานภูเก็ต
สตมภูเก็ตแล้วว่าจับตัวนายแดริลได้อยู่ระหว่างเดินทางไปที่เมืองภูเก็ต
ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการส่งเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ
ไปรับตัวนายแดริลมาสอบปากคำก็คาดว่าน่าจะเดินทางไปรับตัวมาได้ในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ส่วนการดำเนินการในชั้นพนักงานสอบสวนจะมีการคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากมีพฤติการหลบหนีพร้อมกับจะทำใบคำร้องคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลด้วยนะคะ ได้จับกลุ่มตัว
ได้รับแจ้งว่าทางตำรวจตอมซึ่งเราได้แจ้งเขาไปว่าเป็นผู้ต้องหาของเรา
เนี่ยเข้าใจว่าตมจะเป็นเป็นผู้จับโดยการประสานงานของพนักงานสอบสวนที่ภูเก็ตครับ
มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด
ซึ่งดาริลเองก็มีสีหน้าเคร่งเครียด
ไม่ได้ตอบคำถามของสื่อมวลชนเลยนะคะ
คือสื่อก็พยายามถามว่านี่คือจะไปสิงคโปร์เพื่อหนีใช่ไหม

ร้อยตำรวจเอกวิศนุฉิมตระกูลผู้อำนวยการ
กองคดี ธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวน คดีพิเศษบอ กว่า เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเราทราบว่า
เพื่อรอสอบปากคำพรุ่งนี้อีกครั้ง
ก็คือไม่ได้เพิ่งจะเดินทางเข้ามานะเข้ามาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วอะค่ะ

และอยากเจอคนที่ไว้วางใจก่อนถึงจะยอมเปิดปากให้ข้อมูลค่ะ
เขาก็

ใจดังนั้นในวันนี้ก็เราจะยังไม่

ก็คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าจะพอ

และล่ามนะครับให้มันครบองค์ประกอบ

เนี่ยครับ ซึ่งจริง
ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือก่อนหน้านี้

แต่ภายหลังเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีการเลื่อนงาน

สูจน์ความบริสุทธิ์ในคดีที่เกี่ยวข้องกับ

นะคะ คือตอนที่เป็น คดีดัง
ล็อตล่าสุดกับช่วงคุณพิง
กี้อะอืมก็แสดงว่าเขาออกไปก่อนใช่ค่ะ